เนี่ยมีเหตุจี้ชิงทองในร้านทองแถวลาดกระบังกรุงเทพ

นี่เดี๋ยวดูภาพเต็มเลยนะครับ

แล้วบอกผมขอดูเส้นนู้นอีกหน่อยนึง

นี่จังหวะเนี่ยดูอีกหน่อยนึงวิ่งฟึ๊บไปเลยเห็นไหมฮะ
พนักงานก็วิ่งกันแตกตื่นกันเลยนะครับทีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ย มีพลเมืองดีแถวนั้นช่วยกัน
ไปไล่จับตัวไว้ได้นะครับแถวลานจอดรถนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ครับทุกผู้ชมครับทราบชื่อต่อมาในชื่อนัทธนัน
อายุยี่สิบสามปีนี่ฮะ เดินวนเวียนวนเวียนอยู่ที่ร้านทองที่ชั้นหนึ่งของห้าง
รัฐกระบังกรุงเทพเมื่อช่วงบ่ายขอดูสร้อยคอทองคำ
คือมาบอกกับพนักงานที่ร้านบอกว่าผมมีเงินสามแสน ค่ะ
ผมอยากจะซื้อทองนี่เห็นไหมฮะขอดูหน่อยผมขอดูแบบเส้นละห้าบาทกับสามบาทนะ
เอามาให้ดูหลายเส้นหน่อย เลือกไปเลือกมาชี้นู่นชี้นี่ใส่ไปไม่พอใจสักที
หลอกให้เขาหันไปหยิบอยู่สองรอบ แล้วก็กำไปเลยตอนที่กำแล้วก็วิ่งหนีไปเนี่ย ค่ะ
เป็นทองห้าบาทสองเส้นกับสามบาทหนึ่งเส้นน้ำหนักทองเนี่ยรวมสิบสามบาทนะฮะ
ถ้าวันนี้บาทละสองหมื่นแปดก็ตกสามแสนกว่าบาทเกือบสี่แสนนะครับ
พนักงานของร้านก็ตะโกนขอความช่วยเหลือกันมีพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์เนี่ย
ไปไล่ตามจับตัวไว้ได้ที่ลานจอดรถนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วมีอะไรเสียหายไหมครับมีไม่มีค่ะไม่มีใช่ไหม
แล้วเราจับได้ที่ไหนครับ
ข้างนอกช่วยกันล้อม ไม่ค่ะหนูวิ่งออกไป แล้วก็โกน
บอก ตะโกนไปทั้งตั้งแต่ตรงนี้เราก็ตะโกนออกไปจนถึงทางข้างหน้า แล้วก็ยังไม่มีใครมาช่วยวิ่งจับก็วิ่งตามคนร้ายไปเพราะว่าคนร้ายใส่เสื้อสีน้ำเงินเขาตัวอ้วนเราก็เลยมองเห็นแล้วเราก็วิ่งวิ่งไป วิ่งไปถึงจนถึงตรงกลางก็มีพลเมืองดีวิ่งเห็นเราตะโกนเขาก็วิ่งตามไปก่อน ครับ ครับ
จะเห็นว่าเขาก็ไม่ได้ใช้อาวุธอะไรนะฮะ
ไม่ได้เชิงข่มขู่จะมาจี้อะไรเหมือนกับเป็นการชิงทอง
อาจจะทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่านะช่วงจังหวะนั้น
แต่ท่านผู้ชมฮะสอนอรัฐกระบังเนี่ย
พอได้รับแจ้งแล้วมาคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปดำเนินคดีที่โรงพักเนี่ยนะฮะ
นายนัทธนันวัยยี่สิบสามปีเนี่ยนะครับตรวจสอบในกระเป๋า
นอกจากทองคำของกลางสิบสามบาทที่วิ่งมาเนี่ยนะฮะ
ที่ไปชิงแล้วก็วิ่งราวมาเนี่ยมีมีดเล่มหนึ่งมีมีดด้วยนะ
กระดาษที่เขียนด้วยลายมือบอกนี่คือการปล้น
ผมมีปืนเงียบอย่าส่งเสียงแล้วปล่อยให้ผมเดินออกไปผมไม่อยากทำร้ายใคร
นี่ฮะแต่ว่าไม่ได้ใช้คือตอนก่อเหตุก็คงจะเห็นว่าหลอกล่อให้เขาหันไปทางอื่นได้
ก็เลยกำทองแล้ววิ่งไปเลย สอบสวนนะผู้ต้องหาเนี่ยเรียนอยู่นะครับ
เป็นนักศึกษาชั้นปีสี่คณะวิทยาศาสตร์ของสถาบันชื่อดังแห่งหนึ่ง นะ
ถามว่าเอาน้องแล้วทำแบบนี้ทำไมเนี่ยเขาบอกผมติดพนันออนไลน์ โอ้ย
เป็นหนี้พนันออนไลน์อยู่ห้าหกหมื่นผมหาทางออกไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจมาจี้ชิงทอง เตรียมมีดมาเตรียมจดหมายเขียนขู่มา
แต่จังหวะหลอกล่อพนักงานได้ก่อนก็เลยกำทองแล้วก็วิ่งหนีเลย
เสียดายอนาคต อายุยังน้อย เรียนกำลังจะจบอยู่แล้ว เห็นไหม ใช่
คุณเข็มมาสอนคณะวิทยาศาสตร์แสดงว่าต้องเรียนเก่งมาก

ใช่เสียดายอนาคตจริงค่ะ
นี่น้องไปติดพนันเนี่ยเห็นไหมติดพนันแท้เลยเนี่ยฮะ